วันนี้มีเวทีเสวนาโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งนะครับ
ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มีการเสนอบทวิเคราะห์วิจัยของบรรดานักวิชาการชื่อดังของคณะ
ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลังการเลือกตั้ง
ซึ่งบทสรุปจะมีคำตอบอย่างไร ติดตามจากรายงานครับ
เป็นไปในทิศทางเดียวกันสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์การเมืองไทย
ในเวทีเสวนาโค้งสุดท้ายการเลือกตั้ง
โดยคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ซึ่งมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่นำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาล
ที่ว่าด้วยเสียงข้างมากอย่างราบรื่นเหมือนเช่นที่ผ่านมา
หนักที่สุดคือการเลือกตั้งจะกลายเป็นโมคะ
โดยนางสิริพันธ์นกสวนสวัสดี
เชื่อว่าหลังการเลือกตั้งมีความเป็นไปได้หลายอย่าง
ทั้งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แต่เลือกนายกได้
จัดตั้งรัฐบาลได้แต่เลือกนายกไม่ได้
หรืออาจเป็นการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติในระยะเวลาสั้นๆ
เพื่อแก้ไขกฎเกณฑ์บางอย่างให้บ้านเมืองสามารถก้าวต่อไปได้
และหากมีผู้ร้องเรียนให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป

คงเป็นพลเอกประยุทธ์ได้ฟอร์มรัฐบาลแน่ๆ
ถ้าการคาดเดาว่าฝั่งไม่เอาคอสชได้เกิน สองร้อยห้าสิบ ปุ๊บ

เพราะว่ามีอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก แน่ ๆ ไปบวกกับสว
เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด ในสภาผู้แทนราษฎร
ดังนั้นกลุ่มนี้ก็คือจะเลือกนายรัฐมนตรีได้

คือตั้งรัฐบาลได้แต่จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย

หลายคนบอกว่าจะผ่านงบประมาณอย่างไร
ถ้าจะมาเกมนี้งบประมาณจะผ่านตั้งแต่สนช.
คือผ่านก่อนที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาล
งบประมาณจะผ่านตั้งแต่สนช.

เพื่อให้รัฐบาลหน้าตั้งมาทำงานได้
อย่างน้อยหนึ่งปีแล้วค่อยไปเจอกันตอนโหวต

ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการลงคะแนนเสียง
เพื่อหวังเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบใหม่

และต้องการเรียกร้องสิทธิที่หายไปของภาคประชาชน

มองว่าประเทศไทยต้องให้ความสำคัญ

แม้ว่าความเป็นจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น

และอาจมีประชาชนที่ไม่เห็นด้วย
ออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมเหมือนที่ผ่านมา

ผู้ปกครองคนเดียวสำคัญที่สุดในการที่จะแก้ไขวิกฤต

ที่จะสามารถปฏิรูปเปลี่ยนผ่านได้
แล้วเมื่อเปลี่ยนผ่านแล้วเนี่ยเมื่อมันคลี่คลายไปแล้ว

ควรจะให้มีการปกครองของประชาชน
การจะพิทักษ์รัฐไว้การจะรักษารัฐไว้
ให้คนคนเดียวรักษากับให้มหาชนรักษา
มหาชนรักษาได้ดีกว่า
ความเห็นของเหล่าอาจารย์คณะรัฐศาสตร์

ว่าการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ฉากสุดท้ายของการเปลี่ยนผ่านทางการเมือง
แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นปัญหาใหม่ของประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน